สวัสดีครับเก้านาฬิกาสี่สิบแปดนาทีนะครับมาตรวจสอบสภาพอากาศกันในรู้ก่อนร้อนหนาวกับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์แน่นอนครับสภาพอากาศในระยะนี้ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็จำเป็นเลยทีเดียวโดยเฉพาะเรื่องของสถานการณ์ฤดูพายุฤดูร้อนนะครับเมื่อสักครู่นี้ได้เห็นภาพความเสียหายเกิดขึ้นในหลายพื้นที่ส่วนใหญ่นั้นเป็นพื้นที่ภาคเหนือและบริเวณพื้นที่ภาคอีสานวันนี้เนี่ยนะครับยังคงมีหลาย
พื้นที่เลยทีเดียวนะครับที่ยังคงเฝ้าจับตาเรื่องของพายุฤดูร้อนอย่างต่อเนื่องเป็นพื้นที่ไหนบ้างที่ต้องเฝ้าในวันนี้เนี่ยนะครับอยากให้คุณผู้ชมได้ติดตามดีๆเพราะว่ามีผลแน่นอนสำหรับการทำกิจกรรมกลางแจ้งเพราะว่าการเดินทางท่องเที่ยวต่างๆในระยะนี้หลายคนครับวางแผนเดินทางตามจุดต่างๆทั่วไทยพื้นที่ไหนบ้างเป็นพื้นที่เฝ้าระวังในวันนี้เดี๋ยวเรามาตรวจสอบพร้อมๆกันนะครับเริ่มต้นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือก่อนนะครับหลายจังหวัดเลยทีเดียว
จะเป็นเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาแพร่น่านตากเพชรบูรณ์นะครับภาคอีสานประกอบไปด้วยจังหวัดเลยชัยภูมิขอนแก่นมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอุดรธานีนะครับ
นอกจากนี้ยังมีศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์นครราชสีมารวมไปถึงอำนาจเจริญ พื้นที่เหล่านี้เอง
อย่างที่ได้ย้ำเตือนนะครับพายุที่ตกลงมาพร้อมกับสายฝนพร้อมกับลูกเห็บสามารถที่จะสร้างความเสียหาย
สิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงต้นไม้ขนาดใหญ่สามารถให้จะโค้นล้มได้นะครับ
เสาไฟฟ้าป้ายโฆษณาใครที่จะเดินทางสัญจรในบริเวณที่มีวัตถุดังกล่าวอยู่อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษ
แรงลมสามารถที่จะทำให้เกิดความเสียหายเกิดขึ้นได้
ที่เป็นแบบนี้ยังคงเป็นปัจจัยตัวเดิมนะครับก็คือเรื่องของกระแสลมที่มีการเคลื่อนตัวมาพัดสอบกัน
หรือว่ามาปะทะกันนั่นเองระหว่างกระแสลมสองทิศทางนะครับไม่ว่าจะเป็นกระแสลมจากทิศตะวันออกเฉียงใต้
อบเอาความชื้นจากบริเวณทะเลจีนใต้พัดเข้ามาปกกลุ่มในบริเวณตอนกลางของประเทศไทย
อีกหนึ่งทิศทางก็คือกระแสลมจากทิศตะวันออกนะครับหอบเอาความชื้นจากบริเวณอ่าวเบงกอพัดเข้ามาปกคลุมบริเวณทางตอนบน
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือและบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
แน่นอนครับจุดที่มีการปะทะกันของกระแสลมสองทิศทางนี้ก็จะทำให้เกิดการแปรปรวนลักษณะอากาศเกิดขึ้น
นอกจากนี้เองมีการคาดการณ์ในช่วงวันที่ แปด ไปจนถึงวันที่ สิบ พฤษภาคม
ใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งฟังดีๆเลยนะครับ
ซึ่งการแผลลงมาในครั้งนี้ก็จะมาปะทะเข้ากับอากาศร้อนที่ปกกลุ่มอยู่แต่เดิม
ทำให้เกิดความแปรปวลักษณะอากาศเกิดขึ้นนะครับ
พื้นที่สีส้มที่ปรากฏอยู่ในแผนที่ณขณะนี้
ความรุนแรงนั้นถ้าหากเปรียบเทียบแล้วก็จะมีความรุนแรงพอ
กับในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ
ดังนั้นกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย

ที่ปรากฏในหน้าจอของคุณผู้ชมณขณะนี้ต้องเฝ้าติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างใกล้ชิด
นี่คือในช่วงวันที่ แปด ไปจนถึงวันที่ สิบ พฤษภาคมครับ
ถ้าหากเราคำนวณต่อไปอีกหนึ่งห่วงเรียกเวลาที่น่าจับตามองก็คือ
ในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมครับวันดังกล่าวนี้เอง
ทำให้กระแสลมตะวันออกขออภัยนะครับตะวันตกเฉียงใต้
พัดเข้ามาปกคลุมในเมืองของเรานั้นมีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น
กลายเป็นมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับ
นั่นก็หมายความว่าสามารถที่จะหอบเอาความชื้นจากบริเวณดังกล่าว

นั่นทำให้ในวันที่สิบสี่นั้นในพื้นที่ประเทศของเรา
หลายจุดหลายพื้นที่มีโอกาสที่จะมีฝนเพิ่มมากขึ้น
นี่แหละครับจะถือว่าเป็นการเริ่มต้น
เขาโครงของฤดูฝนที่จะมาเยือนเมืองไทยของเรา
ซึ่งคาดการณ์ว่าจะเริ่มต้นในช่วงสัปดาห์ที่สามนี้
นี่คือภาพรวมสถานการณ์ฝนทั้งหมดนะครับ
เรายังคงต้องจับตาต่อไป

ในทุกช่วงข่าวพยากรณากาศของไทยรัฐทีวีนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวในเช้าวันนี้ครับ
ผมคุปตันนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ